พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสิงห์บุรี
เมืองนี้เขาก็มีปลาอร่อยใช่ไหม

ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยและยิ่งสำคัญนะคะ
เสิร์ฟมาแบบบนชามกะลา
โอ้โหพิเศษนะไปดูกันเลย
ร้านนี้แหละก๋วยเตี๋ยวเรือโซดาชามกะลาค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะเขาเสิร์ฟมาบนชามกะลาแบบนี้
ชื่อร้านก็เฟี้ยวฟ้าวแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเรือโซดา
ซับซ่าแน่นอนเออนะคะคือแค่การเสิร์ฟแบบชามกะลาก็เก๋แล้วนะคะ
และยังมีเสิร์ฟแบบนี้เสิร์ฟใส่ขันมาอีกโอ้โห
แล้วดูชุดที่ใส่สิ อ๋อเจ้ามาเลย คนเสิร์ฟก็ใส่ชุดไทยอีก
บรรยากาศร้านก็ตกแต่งแบบไทยสไตล์ย้อนยุค
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวกลมกล่อมกันไปหมด
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวในชามก็ตามบรรยากาศก็ตามแหมมันดีจริงคุณผู้ชม
คุณภารดาผิวเหลืองเจ้าของร้านบอกว่าก่อนที่จะมาเปิดที่สิงห์บุรีเคยเปิดอยู่ที่ลบบุรีมาก่อน
แต่ก็อยากจะให้ที่สิงห์บุรีเนี่ยมีร้านแบบนี้อยากจะสร้างความแปลกใหม่ก็เลยมาเปิดร้านแบบนี้
เพราะฉะนั้นค่ะก็ต้องแนะนำคุณผู้ชมใครที่ไปสิงห์บุรี
อย่าลืมมาเช็คอินมาลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวเรือโซดาชูสูตรเด็ด
ชามกะลาสุดคลาสสิกนะคะ ร้านอยู่ด้านหน้าวังมัจฉาของวัดพระนอนจักรีวรวิหาร
อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนี่เอง ใช่ค่ะทำเลเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดี หาไม่ยาก
เปิดวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนะคะส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์เปิดยาวไปจนถึงห้าโมงเย็นเลย
ขอหยุดวันหนึ่งแล้วกันวันจันทร์หยุดแค่วันจันทร์วันเดียวเท่านั้น
ใครอยากจะไปทานนะคะเราให้หมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม สี่ เก้า สาม หก ห้า
ก๋วยเตี๋ยวเรือโซดาชามกะลาจ้า โอ้นี่เขามีมาลงมะระแล้วก็ถั่วงอกสดให้ด้วยนะ
เข้มข้นมากเลยน่ะครับเออรสชาติจัดจ้านดูที่สีของน้ำต้องใส่พริกแบบพริกคั่วอืมนะแบบโอ้โห